มาดูเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์กันบ้างค่ะ
หลายคนพอได้เห็นคลิปนี้แล้วในโลกโซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
ว่าโหดร้ายเหลือเกินอมหิตเหลือเกิน
ซึ่งเมื่อวานนี้เรามีคลิปคลิปหนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่พลเมืองดีเขาส่งมาให้
กับทางเพจของไทยรัฐนะ
ส่งมาเมื่อวานนี้เลยคุณผู้ชมดูสิคะ
เขาต้องการที่จะร้องเรียน
ก็ทำให้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่สพชะอำจังหวัดเพชรชบุรีท้องที่ที่เกิดเหตุ

เขาเป็นผู้จัดการโรงแรมในจังหวัดเพชรชบุรี
เขาก่อเหตุคือเอาปืนยิงหมาจรจัด
ค่ะเห็นมันดิ้นไหม

แล้วหลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็สะเทือนใจ

ก็มีการมอบคลิปนี้ให้กับตำรวจ

เขาใช้อาวุธปืนยิงสุนัขจรจัดที่โรงแรม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา

การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมาย
แล้วอยากให้พนักงานสอบสวนนำตัวมาดำเนินคดี
ทีนี้ค่ะพอตำรวจเขาเห็นหลักฐานแบบชัดเจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เขาก็เลยไปหมดเลยค่ะทั้งตำรวจชุดจับกลุ่ม

ไปสถานที่ที่เกิดเหตุคือที่บริเวณโรงแรม

แล้วก็ไปเจอผู้จัดการฝ่ายบุคคลของโรงแรม
คือนายจอมพลจิตจำนง
นายจอมพลเนี่ยคือผู้ชายชุดดำคนนี้ค่ะที่อยู่ในคลิปนี่แหละ
พอไปถึงนะเห็นนายจอมพลกำลังนั่งทำงานอยู่

แล้วก็ถามถึงเรื่องของการใช้อาวุธปืนยิงหมาจ
จัดการโรงแรมก็บอกว่าใช่เนี่ยคือผมจริง

แล้วตำรวจก็เลยบอกว่าแล้วตอนนี้ปืนอยู่ไหน
เขาก็บอกว่าอยู่ในเก๊ะอยู่ใน
มีเครื่องหมายทะเบียนตำรวจก็ตรวจยึดไว้
แล้วนายจอมพลก็ยอมรับนะคะว่าอาวุธปืนนี้เนี่ย
ซื้อมาจากนายตั้มผมไม่รู้หรอกว่าในตั้มเนี่ยนามสกุลอะไร
ก็ปืนผิดกฎหมายแหละนะฮะแล้วตำรวจนอกจากเจอปืนแล้ว
ก็ไปเจอพวกเครื่องกระสุนแล้วก็ซองอาวุธปืนต่างนะครับ

ใช่ค่ะแล้วก็นายจอมพลก็รับสารภาพ
พักที่โรงแรมบ้างแล้ววันที่เกิดเหตุอะ
เขาดื่มเหล้ามาก่อนแล้วพอมาเห็นหมาจรจัดมา
ก็บันดาลโทษะเลยค่ะเอาปืนเนี่ยมายิงจนมันตาย

สาม ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และ สี่ แน่นอนค่ะ เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์

ดำเนินการส่งฟ้องร้องต่อสารในวันนี้เลยนะคะ